มาเริ่มติดตามบริการพร้อมกันกับการที่
มาเริ่มกับกีฬาในเบรกแรกของชัดข่าวเที่ยงกันก่อนนะครับ
ในเรื่องรอบขอบสนามกับคุณวรปัตรอรุณภักดีครับ
สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊

แฟนถือว่าแน่นขนาดกับจำนวนแฟนที่กำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อย

พรุ่งนี้ใครที่จะไปแถวย่านตั้งแต่ซอยรางน้ำไปนะครับ

เพราะว่าขบวนฉลองแชมป์จะสร้างบรรยากาศให้เหมือนกับที่อังกฤษเลยครับ
บรรยากาศตั้งแต่เดินทางมาถึงนะครับในช่วงเช้า

รอบคัดเลือกรอบสิบสองทีมนะครับ

ริยามาเรนั้นขอพักผ่อนเป็นกรณีพิเศษ
ขณะที่บางคนนั้นติดในการคัดเลือกยูโรต้องซ้อมนะครับ

ข้อมือทุกคนจะสวมริสแบนสีเหลืองที่มีคำว่า

นี่คือความเป็นคนไทยนะครับ
เป็นอย่างดีนะครับจากแฟนแล้วก็ฝ่ายจัดนะครับ

ร้องขอไปด้วยนะครับว่าให้ใส่สีเหลืองเพิ่มไปด้วยครับ
จะเริ่มตั้งแต่ถนนรางน้ำวิ่งผ่านแยกราชประสงค์นะครับ
สยามภารกรแล้วก็วนมาเข้าที่อนุสาวรี

ขบวนดังกล่าวจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา
โมงสิบห้านาทีสี่โมงเย็นนะครับ
เป็นต้นไปจะจบประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ

จากสองข้างทางก็ติดตามได้นะครับ
ประชากรในเมืองเลสเตอร์ สามแสน คนนะครับ
ประมาณนั้นมากันสองแสนกว่าก็หวังว่า
บรรยากาศที่เมืองไทยนั้นจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่